ต้องชนะสิซ้อมมาขนาดนี้แล้ว
คุณผู้ชมวันนี้จัดเต็มนี่มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
เพราะว่ารถไถนาในหมู่บ้านเขามาแข่งขันรถไถนา
ก็เลยจะต้องมาตามเชียร์เอาแบบให้สุดไปเลย
ว่าแต่วันนี้ฝนจะลงมารบกวนการแข่งขันและการเต้นของดาวหรือเปล่า

ร่องฝนยังอยู่ทางตอนบนของประเทศนะคะ
แตะแถวภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
แต่ลมมรสุมก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นยังมีสองกำลังที่บวกกันทำให้ฝนในประเทศไทยยังมีต่อเนื่องนะคะ
ฝนมันจะเกิดสลับกับความครึ้มของเมฆฝนที่ไม่ตกลงมาเป็นฝนชัดเจน
แต่ช่วงเช้าเนี่ยน่าห่วงนะพื้นที่ทางตะวันตกของภาคเหนือตรงนี้
เป็นการตกที่ต่อเนื่องมาแล้วหลายวันค่ะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
เพราะว่าจุดนั้นเป็นภูเขา
หลังจากนั้นแล้วฟ้าครึ้มไปตลอดทั้งวันและมาตกกระจายตัวอีกครั้ง
ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
ช่วงนี้นะประเทศไทยเนี่ยฝนยาวไปเลยนะคะ
และเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะขยับต่ำลงมาอีก
เดี๋ยวจะต้องเตือนกันต่อเรื่องของฝนส่วนเรื่องของคลื่นช่วงนี้ก็ยังสูงเหมือนเดิมนะคะ
โดยเฉพาะทะเลอันดามันจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
ส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่านะคะประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
อุณหภูมิช่วงนี้ไม่ร้อนเพราะว่ามีฝนลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ